ที่อ่าวนางนะครับเป็นเรื่องของทุกชาวบ้าน
รถพ่วงข้างในจังหวัดกระบี่ตอน นี้นะครับเขา บอกว่าเขามีปัญหา เ พราะ ว่ารัฐเนี่ยเขาบอกว่า สิบหก ธันวาคมนี้เขาบอกว่าจะต้องห้ามขับ ผิด กฎหมาย นะครับ ต้องจัดระเบียบนะครับคุณผู้ชม เจ้ารถจักรยานยนต์พ่วงข้างอ่าวนาง นับร้อยคันก็ยื่นหนังสือคัดค้านรัฐห้ามวิ่งรถรับนักท่องเที่ยวครับใช่ฮะค่ะ ทำ ไมคะ จัดระเบียบ เงี้ยเหรอฮะครับค่ะ
บอกว่าโอ้ยหมดอาชีพทำมาหากินแน่นอนเห็นไหมครับรถแบบนี้แหละฮะ บรรดาผู้ขับขี่รถจักรยานรับจ้างแบบพ่วงข้างนะครับในพื้นที่ตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่
ในนามชมรมสามล้ออ่าวนางได้รวมตัวกันกว่า หนึ่งร้อย คัน ขี่มุ่งหน้าไปยังลานหน้าศาลากลางจังหวัดกระบี่เลยครับผม
เพื่อยื่นหนังสือขอความช่วยเหลือจากรัฐบาลผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี
จากความเดือดร้อนกรณีมีคำสั่งตามมติของคณะทำงานจัดระเบียบรถรับจ้างสาธารณะ
ที่ให้รถรับจ้างแบบพ่วงข้างหยุดให้บริการตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคมที่จะถึงนี้เป็นต้นไปครับ
เพราะเป็นรถที่มีการดัดแปลงเปลี่ยนสภาพและนำมาใช้ผิดวัตถุประสงค์ตามกฎหมายการคมนาคมขนส่ง
โดยนายสมเกียจสายนุ้ยประธานชมรมสามล้ออ่าวนางก็บอกว่าที่ต้องมายื่นหนังสือในครั้งนี้
เพราะอยากให้ทางรัฐได้ช่วยเหลืออาจจะแก้ไขกฎข้อบังคับ
หรือมีคำสั่งอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อให้จะมีอาชีพนี้อยู่แล้วก็ถูกต้องตามกฎหมาย
ให้สมาชิกชมรมที่มีกันอยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบ คนได้ยึดอาชีพขี่จักรยานยนต์รับจ้างแบบพ่วงข้าง
บริการรับส่งนักท่องเที่ยวได้ต่อไป เพราะได้ยึดเป็นอาชีพกันมาหลายปีแล้วนะครับ ครับ
หากมีคำสั่งห้ามรถจักรยานยนต์พ่วงข้างจะทำให้สมาชิกส่วนใหญ่ไม่มีอาชีพรองรับ
ไม่มีรายได้มาเลี้ยงครอบครัวนะครับ
ประธานชมรมสามล้ออ่าวนางก็ยังบอกอีกว่า รถจักรยานยนต์พ่วงข้างทั้ง หนึ่งร้อยสี่สิบ คัน
ได้วิ่งให้บริการนักท่องเที่ยวในพื้นที่อ่าวนางเท่านั้นนะครับ
ซึ่งนักท่องเที่ยวก็ชื่นชอบอยู่แล้วครับที่ผ่านมาไม่เคยสร้างปัญหาให้กับสังคม
อยากให้ภาครัฐบังคับใช้กฎหมายให้เหมาะสมกับแต่ละพื้นที่มากกว่า
และว่าหากไม่มีการเปลี่ยนแปลงกฎทางสมาชิกชมรมก็ต้องฝ่าฝืนให้บริการต่อไป
เพราะไม่มีทางเลือกอื่นครับ
ก็ต้องทำเพราะว่าเป็นอาชีพครับผม
อันนี้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะทางจังหวัดก็คงต้องเข้ามาแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ